เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรบ้างเราจะย้อนกลับไปชมพร้อมกันครับ
มาเริ่มดูตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ใช้เวลาในการเจรจาตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าก็มีการเข้าไปยื่นทางด้านของหมายค้นใช้เวลาการพูดคุยกันนานกว่าสิบนาทีครับระหว่างพระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายและกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เพื่อนำ
ในการเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายตามที่กฎหมายร้องขอมา
พร้อมขอบคุณที่หน่วยงานราชการทุกอย่างที่เข้ามาดำเนินการครับ
ในการเข้าไปตรวจค้นวันนี้เป็นการปฏิบัติงาน

ตามที่อำนาจให้มาตามหมายค้นที่สารอาญารัชดาออกมาให้ครับ
โดยขั้นตอนแรกนั้นจะเป็นการเจรจาร่วมกันกับทางด้านของคณะศิษยานุสิต
ซึ่งเมื่อเช้าก็มีการพูดคุยกันไปแล้วรวมทั้งทางด้านของญาติธรรมด้วยครับ
วันนี้ก็มีการเดินทางเข้ามาให้กำลังใจพระธรรมชโยจำนวนมาก
ซึ่งไปรวมกันอยู่ที่บริเวณลานองค์เจดีเพื่อต้องการจะไม่ให้นะครับ
ในการเปิดทางให้เจ้าที่นั้นเข้าไปบริเวณภายในวัดนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงปิดอยู่แล้วก็มีการเข้าไปตรวจค้นภายในวัด

ซึ่งการปฏิบัติงานทั้งหมดนั้นต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

และเมื่อเริ่มกระบวนการเจรจากลับถูกคณะศิษยานุสิตและญาติธรรมนั้นไม่ตอบสนองกลับ
โดยทุกคนนั้นจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นยังคงนั่งสมาธิ
แล้วก็ไม่สนใจคำพูดของตำรวจก็คือพันธบตรีสุริยาแต่อย่างใดครับ
โดยอ้างว่าต้องการให้พระธรรมชโยนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ต่อเมื่อประเทศเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์

ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการดำเนินคดีครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
ถึงแม้ว่ามีฝนตกแต่ว่าทางด้านของลูกศิษย์เองยังคงมีการสวมเสื้อกันฝน
นำร่มมานั่งอยู่ที่ลานที่บริเวณหน้าเจดี
ยังคงมีการสวดมนต์แล้วก็ทำเป็นกำแพงมนุษย์
ไม่ให้เจ้าที่นั้นเข้าไปด้านในได้นั่นเองครับ
ใช่ค่ะซึ่งจุดนี้นะคะก็อยู่ตรงทางเข้าใหญ่ของวัดพระธรรมกาย
ก็คือประตูที่เจ็ดนะคะซึ่งลานที่ยังคงมีศิษยานุศิษย์นั่งอยู่
ก็คือลานที่อยู่บริเวณด้านหน้ามหาวิหารพระมงคลเทพมุณีนั่นเองนะคะ
และตอนนี้นะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามพร้อมกันนะคะ
จากคุณภูริพัฒน์นะคะรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะ

ครับ สวัสดีผู้ประกาศทั้งสองท่านนะครับ
ต้องเรียกได้ว่าจนถึงขณะนี้บรรดาศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายนั้น
ยังคงนั่งเป็นกำแพงมนุษย์อยู่บริเวณด้านหน้าวิหารมงคลเทพมุณีนะครับ
ในส่วนของปฏิบัติการของ ดี เอส ไอ นั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อเก้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำหมายสารขอเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
โดยเบื้องต้นนั้นพระมหาสนิทวงศ์วุฒิวังโสซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรของวัด
มาเจรจาพูดคุยนะครับโดยยินยอมเปิดประตูทางเข้าประตูที่เจ็ด
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการปิดตายมาตั้งแต่ช่วงวานนี้นะครับ
ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยท่ามกลางการก่อติดของสื่อมวลชนจำนวนมากครับ
หลังจากการพูดคุยร่วมกันครับสุดท้ายวัดพระธรรมกายยินยอมให้เจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ และตำรวจ
รวมถึงฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจค้นภายในวัด โดยขั้นตอนแรกจะต้องมีการเจรจาร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์
และญาติธรรมที่เดินทางมาให้กำลังใจพระธรรมชโยอยู่บริเวณด้านลานองค์เจดี
เพื่อเปิดทางให้กับเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในบริเวณวัดตามหมายค้นของสารอาญานะครับ
ซึ่งการปฏิบัติงานทั้งหมดนั้นต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามกรอบของกฎหมาย
เมื่อเริ่มกระบวนการเจรจาครับกับถูกคณะศิษยานุสิตและญาติธรรมไม่ตอบสนองกลับ
โดยทุกคนยังคงนั่งสมาธิและไม่สนใจคำพูดของพันธุ์ตำรวจตรีสุริยา
โดยมีการเดินเท้าฝ่ากลุ่มมวลชนเข้าไปด้านใน
ซึ่งในกระบวนการนี้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนติดตามเข้าไปยังภายในวัดนะครับ
หรือหนังสือชี้แจงต่อสื่อมวลชนครับโดยใจความสำคัญระบุนะคะว่า
และจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ต่อเมื่อบ้านเมืองเข้าสู่สภาวะปกติ
เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แล้วเท่านั้น

ขาดสิทธิเสรีภาพในกระบวนการยุติธรรม

การที่รอให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
จึงไม่ได้เป็นการล่าช้าต่อรูปคดีและการดำเนินคดีครับ
เมื่อสักครู่ครับได้รับแจ้งจากพันธบรวจตรีสุริยาบอกนะครับว่า
ขณะนี้เป็นเวลาที่พระสงฆ์จะฉันเพล
ขอยุติการตรวจค้นไว้ก่อน
ซึ่งหลังจากพระฉันเพลเสร็จแล้วจะมีการแถลงผลการเข้าตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จากนั้นจะทำการเข้าตรวจค้นอีกครั้งในช่วงบ่าย
มีข้อมูลสำคัญจากศูนย์ปฏิบัติการที่ตั้งขึ้นเฉพาะกิจภายในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาประชุมติดตามสถานการณ์ที่พนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
นำหมายค้นเข้าค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโย
ซึ่งก็เผยนะครับว่าล่าสุดชุดเจรจาของเจ้าหน้าที่ได้ผ่านประตูเจ็ดต่อเนื่องไปถึงประตูหกและห้าตามลำดับ

ซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งสองคือเจอตัวและไม่เจอตัวพระธรรมชโย
ส่วนเรื่องมวลชนหรือศิษยานุสิตนั้นตำรวจไม่มีความกังวลว่าจะเข้ามาขัดขวาง
เพราะมีการเจรจาทุกขั้นตอนครับ
ด้านพันธบรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุนะครับว่า
วันนี้ฝ่ายปกครองและแพทย์ร่วมกันตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
ซึ่งหากเจอตัวพระธรรมชโยก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้
ว่าจะมีการตรวจค้นว่าจะมีการคุมตัวออกมาหรือแจ้งข้อหาในวัด
พร้อมยอมรับนะคะว่าตั้งความหวังจะพบตัวพระธรรมชโยภายในวันนี้
แต่หากไม่สามารถพบตัวได้ก็เป็นที่น่าหนักใจครับ
หากไม่พบตัวนั้นก็ส่วนตัวของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่หนักใจนะครับ

ขณะที่ตอนการขณะที่การเจรจาของเจ้าหน้าที่นั้น
กำลังดำเนินการเจรจาในเรื่องข้อกฎหมายกับคณะศิษยานุสิตส่วนหนึ่งอยู่ครับ
คุณภูริพัฒน์ค่ะสองชั่วโมงกว่าผ่านไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่เริ่มการเดินทางเข้าไปตรวจค้นบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ

บรรยากาศที่ผมยืนยืนรายงานในขณะนี้นะฮะ
ซึ่งเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมากับตอนนี้แทบไม่ต่างกันครับ
ด้วยการนั่งสมาธินั่งสวดมนต์บริเวณด้านหน้าองค์มหาธรรมกาย
เจดีบริเวณทางด้านประตู

เวลาฝนตกมาเนี่ยทางคณะศิษยานุสิต
ก็ไม่ได้ล่าถอยออกไปหรือว่าจะไปหาที่หลบฝนแต่อย่างใด
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่เองนะครับ

เป็นการเพื่อที่จะมาให้กำลังใจพระธรรมชโยเท่านั้น
ไม่ได้ต้องการที่จะมาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
แต่จากการที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้ออกไป
ให้ทำงานได้สะดวกให้สามารถเข้าไปตรวจค้นได้

ไม่มีการลุกที่จะให้เจ้าหน้าที่
สามารถเดินเข้าไปตรวจค้นภายในวัดได้แต่อย่างใดครับ
คุณภูริพัฒน์คะตอนนี้ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่

เพราะว่าเป็นช่วงที่ตรงกับเวลาฉันเพลพอดี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ อยู่ตรงไหน

มีการไปรอรับประทานอาหารในช่วงเที่ยง

ตั้งแต่เริ่มแรกที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเข้าไปเจรจา

ทางเจ้าหน้าที่ของวัดก็จัดสถานที่นั้นเป็น
ที่รับรองของทางเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ครับณตอนนี้มีการนำรั้วเหล็กหรือว่ามีทางด้านของลูกศิษย์มาเพิ่ม
หรือว่ามีการนำรถแบ็คโฮลมาปิดกั้นเพิ่มเติมในจุดนั้นเพิ่มเติมบ้างหรือไม่ครับคุณภูริพัฒน์
รถแบ็คโฮที่ประตูเจ็ดนี้ไม่พบตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่ามีการปิดประตูไว้ตั้งแต่ช่วงวานนี้ตั้งแต่มีข่าวว่าทาง ดี เอส ไอ ไปขอหมายค้นออกมาประตูนี้ก็ถูกปิดตายตั้งแต่ช่วงวานนี้แล้วมาปิดมามาเปิดอีกครั้งตอนที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ขอเข้าไปตรวจค้นครับ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณประตูนี้เนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาครับ
สิ่งที่อยู่ภายในวัดแต่อย่างใดครับคุณทัศนัยครับ ตอนนี้จุดที่บริเวณ
ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นฝนค่อนข้างตกลงมาหนักพอสมควร
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเบาบางลงไปบ้างแล้วครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้บรรยากาศตรงนี้ต้องเรียกว่าร้อนอบอ้าวทีเดียวครับ
ตอนนี้แต่บรรดาศิษยานุศิษย์ก็ยังไม่ล่าถอยแต่อย่างใดครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ
สำหรับการเดินทางเข้าตรวจค้นมีการเพิ่มกำลัง
หรือว่าเปลี่ยนปฏิบัติการอย่างไรบ้างไหมคะ
ปฏิบัติการในครั้งนี้นั้นทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้เหตุผลนะคะว่าใช้ปฏิบัติการกรกฎ
ตามแผนกรกฎห้าสองซึ่งมีการนำกำลังตำรวจกว่าพันนาย
เข้าร่วมการปฏิบัติการในครั้งนี้
ซึ่งกำลังตำรวจนั้นก็กระจายทั้งในและนอกเครื่องแบบ
กระจายกันอยู่ตามประตูต่างของวัด
ไม่ว่าจะเป็นประตูเจ็ดเองประตูห้าประตูหกประตูสี่เอง
ก็ยังคงมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำอยู่เช่นเดียวกันครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ตึงกำลังอย่างเต็มที่
เพราะว่าพร้อมที่จะเข้าปฏิบัติการได้ทุกเมื่อครับ
เมื่อที่มีการสั่งการให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาฮะ
ค่ะคุณภูริพัฒน์คะจากการข่าวเขาบอกว่า
อาจจะมีมือที่สามตรงนี้เข้ามาก่อเหตุในช่วงชุลมุน
คุณภูริพัฒน์มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
ว่าตำรวจได้แบ่งกำลังอย่างไรบ้าง
ระหว่างการเข้าควบคุมตัวและการปราบรามมือที่สาม
ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยเรื่องของมือที่สามไว้อยู่แล้วนะฮะ
โดยทางตำรวจเนี่ยก็มีการวางแผนรับมือกับกลุ่มมือที่สามอยู่แล้ว
ซึ่งทางวัดเองก็ออกมาแถลงการอยู่แล้วเองด้วยว่า
ถ้าหากเข้ามาภายในวัดแล้วมีมือที่สามขึ้นมา
ซึ่งตำรวจเนี่ยใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่ครับ
การบุกเข้าตรวจค้นในครั้งนี้มีเพียงกระบองและโล่เท่านั้นครับ
ไม่มีอาวุธปืนที่จะสามารถให้ก่อเหตุ
ว่าทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้แต่อย่างใดครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์สำหรับข้อมูลเบื้องต้น
ที่บริเวณประตูเจ็ดนะคะรวมทั้งบรรยากาศนะคะ ครับ

แสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้เหมือนกันเยอะเหมือนกัน
บอกว่าถ้าเชื่อในความบริสุทธิ์นั้น
ก็ออกมาพบทางด้านของเจ้าหน้าที่

ท่านบอกว่าไม่อยากจะให้ทางด้านของลูกศิษย์นั้น

คุณผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณประตูห้า